เพราะมันเป็นเรื่องประหลาดใจกับหนุ่มคนนึงมาก
เพราะว่าเขานั่งอยู่ดีนะ
พี่ชายมาบอกว่าเขาอาจจะตาย

เรื่องราวประติดประต่อกันแบบนี้คือ

มาสืบสาวราวเรื่องกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
จนต้องนิมนต์พระมาทำพิธีให้ เล่าให้ฟังแล้วกันนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยถูกโพสต์ลงใน ติ๊กต็อก ครับ
ที่ใช้ชื่อว่านนทการค่ะเจ้าตัวก็คือคุณนนทการปานมิ่งนะ
อยู่ที่อำเภออุทุพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกดบ้านดิฉันเลย
แต่คนละหมู่บ้านอันนี้เขาอยู่หมู่บ้านกระเบาค่ะ
เล่าให้นักข่าวของเราบอกว่า
คุณวินัยสารินหรือคุณยศเนี่ย

ไปดื่มสังสรรค์อยู่แถวสวนหลังบ้าน
แต่พอดื่มเสร็จอะกลับมาที่บ้าน
มายืนเถมึงทึงขึงตาใส่อะ

พูดใส่หน้าคุณนนท์บ่อยครั้งมาก

แต่พอเวลาช่วงเวลาผ่านไปถึงสามทุ่มสี่สิบสี่นาที
คุณยศพี่ชายที่เมานี่แหละ

เขาน่าจะตายคุณดูคุณผู้ชมอ่านเอาเลยนะคะ
คุณนนท์ก็เลยรีบไปบอกพี่สาว

คุณยศนะคะนอนเกลือกกลิ้ง
ร้องเสียงดังทำท่าเหมือนโดนหักคอคุณ
คนในบ้านเห็นแล้วตกอกตกใจสิคะ

มันก็อดคิดไม่ได้หรอกว่าน่าจะเป็นอาการของผีเข้าหรือว่าถูกทำร้ายอะค่ะ
คุณนนกับพี่เขยก็เลยนิมนต์หลวงตามาสวดมนต์
ปัดเป่าสิ่งไม่ดีแล้วก็รดน้ำมนต์ให้ตามความเชื่อ
นะเวลามีสิ่งอะไรที่ไม่ดีแบบนี้เขาก็ชอบรดน้ำมนต์กัน
สุดท้ายอาการสงบลงใช้เวลากว่าสามสิบนาทีนะคะ
หลังจากที่หลวงตาทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยหลวงตาก็บอกนะว่า
เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเจ้าที่
เจ้าที่ที่คุ้มครองอยู่ที่สวนแห่งนั้นแหละ
แล้วถามว่าทำไมคุณยศมีอาการแปลกล่ะ
หลวงตาก็บอกว่าก็เพราะกลุ่มของคุณยศเนี่ยไปดื่มสังสรรค์มันรบกวนเจ้าที่
เจ้าที่เขาก็แค่มาเตือน เตือนแบบนี้ตกใจกันทั้งบ้านเลยนะ มาเตือน
ทีนี้เราก็เลยถามคุณยศบ้างดีกว่าพอคุณยศมีสติแล้วเนี่ยนะคะ
ไปคุยซิรู้เรื่องหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รู้เรื่องไหม ไม่รู้สิเขาบอกเขาจำไม่ได้เลย
มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ถ้ามองในแง่ของการดื่มจนเมาจนขาดสติจำอะไรไม่ได้มันก็เป็นไปได้
เรียกว่าภาพมันตัด จอดับไปชั่วขณะ
สมมุตินะถ้าเป็นแบบนั้นนะถ้าเมามากเกินไปนะ
เขาจะมีศัพท์เฉพาะของเขา
จอดับภาพตัดตื่นมาอีกทีอุ๊ยตายแล้วงงจังทำอะไร

คุณดูดิเขาพิมพ์แบบถูกหมดเลย

แต่คุณผู้ชมมันที่ประหลาดใจไปกว่านั้นคือ
พอคุณนนท์เอาข้อความมาให้คุณยศดู

ปรากฏว่าข้อความเนี่ยมันหายไปหมดเลย
ข้อความที่บอกว่าอยากตายเนี่ยหายไปแล้วอะ

ที่ไม่ได้มีการกดลบน้องใบตอง

แต่เขาก็บอกกันแบบนี้นะว่ามันเป็นไปได้ยังไง

แต่ทั้งหมดทั้งมวลทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทำพิธีไปแล้วแหละ

ก็ว่าไปเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ